เจ้าบ่าวเจ้าสาวหยิบไมค์เลยคุณ
ไม่ได้ประกาศบอกรักหรือขอบคุณแขกนะ
มีเงินหลายบาทช่วยเอามาคืนหน่อย
และสามารถเอากระเป๋าตังค์ไป คืน ฝั่งเจ้าสาวได้ โอ้ นี่

ต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
บอกว่าเจ้าสาวเดินไปส่งแขกหน้างาน
แล้วบังเอิญทำกระเป๋าเงินตกพื้นมีคนหยิบไปคุณ
ตอนแรกคิดว่าคนหยิบเนี่ยคงเป็นญาติเจ้าสาวก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
ไปไม่ถึงห้านาทีอย่างที่บอกเจ้าสาวตกอกตกใจ
พร้อมหยิบไมค์มาประกาศถามว่ากระเป๋าตังค์หายใครเห็นบ้าง
นั้นมีเงินหลายหมื่นช่วยเอามาคืน
ไม่คิดว่าจะเป็นของเจ้าสาวนะครับ
แล้วก็บอกลักษณะคนหยิบไปทำให้เจ้าสาวและครอบครัว
รีบหาตัวคนหยิบกระเป๋าดังกล่าวไป
โชคดีที่คนหยิบไปนั้นยังไม่ได้ออกไปไกลจากพื้นที่งาน
ก็เลยสามารถไปตามทวงคืนได้คุณ
ค่ะ กระเป๋าตังค์หายพอดีแล้วแม่แม่ก็บอกว่า
หนุ่มก็เลยถามไปว่าแม่หายเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ประมาณแสนสองเราก็ตกใจ
หนุ่มก็ไม่แน่ใจว่าข้างในมีเท่าไหร่

พอดีเรียกหนุ่มก็เรียกทีมงานเรามา
มามาเข้ามาข้างในให้หมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยถามว่ามีใครเห็นไหมได้เห็นในคลิปที่หนุ่มลงอะอันนั้นคือความดีใจ

เจอเจอแล้วว่าตังค์เราเราเจอกับใคร

แต่เจอแล้วว่ากระเป๋าตังค์เราเจอแล้ว
อะไรครับแล้วก็ดีใจแบบร้องไห้กันใหญ่เลย เนี่ยส่วน บ่าวสาว เนี่ยจะไป โกรธแขกคนนั้นก็โกรธไม่ลงเหมือนกัน เออก็ไม่รู้จุดประสงค์เขา นะฮะแต่สุดท้ายตามเจอกระเป๋า นะฮะ โอ้โฮ ค่ะ อืม เออ ค่ะ ได้ของคืนมาแล้วนะคะ